หลังจากช่วงที่แล้วคุณกุ๊กกิ๊กลิเกสาวของเราได้จัดลำดับราคาสินค้าไว้เรียบร้อย
จะถูกต้องกี่ลำดับรับเงินรางวัลกลับบ้านเท่าไหร่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
กลับมาค่ะกับแก๊งป่วนด้วนราคาค่ะยังอยู่กับกุ๊กกิ๊กนะคะ
นางร้ายสายลิเกนะคุณผู้ชมก็เรียงของเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับเครื่องกีฬา
ตรงใจคุณผู้ชมไหมคะคิดว่าอะไรแพงสุดคิดว่าอะไรถูกสุด
แล้ววันนี้จะคว้าแจ็คพอร์ตไปได้หรือเปล่างั้นเรามาเฉลยกันค่ะ
ดูที่อันแรกเลยนะคะสำหรับไม้แบตที่กุ๊กกิ๊ก
คิดว่าเป็นของที่ราคาถูกที่สุดดูสิคะว่าไม้แบตอันนี้จะตั้งต้นอยู่ที่เท่าไหร่
และไม้แบตจาก เอฟ บี ที ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบบาท
โอเคไหม พอไหวนะคะ พอไหวนะคะ
งั้นมาดูที่ลูกเทนนิสสามลูกค่ะจาก เอฟ บี ที เหมือนกันนะคะ
ขอให้แพงกว่าหนึ่งร้อยหกสิบบาทเพื่อสะสม ห้าพัน แรกนะคะ
และราคาอยู่ที่ เก้าสิบ
เรียบร้อยสำหรับข้อแรกหมดสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอตแล้ว
แต่ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ ห้าพัน บาทต่อไปเรื่อยนะคุณ
มาดูสิคะว่าไม้ตีปิงปองจะแพงกว่าไม้แบตไหม
และไม้ตีปิงปองจาก เอฟ บี ที นะคะราคาอยู่ที่

หนึ่งร้อย ถูกกว่าไม้แบดมินตันค่ะไม้ตีปิงปองมีราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ
ตอนนี้ผ่านมาแล้วนะคะถึงข้อสามยังไม่ได้สะสมเลยนะครับ
คุณค่ะมาลุ้นกันอีกข้อหนึ่งค่ะสำหรับลูกฟุตบอลค่ะ
ขอให้ลูกฟุตบอลจากเอฟบีทีนะคะแพงกว่าไม้แบตบินตันกันแล้วกัน

และราคาลูกฟุตบอลอยู่ที่

ไม้แบตก็ยังคงสถิติแพงสูงสุดอยู่นะคะ
มาลุ้นกันที่สุดท้ายเลย
ขอให้ได้ไปกันแล้วกันข้อนี้สำหรับตะก้อลูกตะก้อนะ

และลูกตะก้อนะคะแพงกว่าไม้แบตจริง
กุ๊กกิ๊กคะรับไป ห้าพัน บาท
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคา

ที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์กีฬาที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้ก็คือ
ลูกเทนนิสราคาเก้าสิบบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดก็คือ
ลูกตะกร่อราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนั่นเอง

หนูถึงบอกว่ามันยากจริงค่ะ
เราไม่รู้อะเนาะสายนี้ไม่ใช่สายเราอะเนาะ

เราไม่ใช่สายกีฬาจริงเพราะว่านี่ถูกไปข้อเดียวเอง

มีบ้างค่ะแต่ว่าไม่เป็นไร
ถือว่าอยู่บ้านเหงาก็มาหาพี่มาเล่นมาเที่ยวค่ะ
หนูมาวันนี้หนูมีอะไรจะบอกพี่เป๊กกี้อย่างหนึ่งคือ
หนูติดตามพี่เป๊กกี้นานแล้วมาก
สิ่งที่เป๊กกี้พูดในรายการทุกรายการว่า
ถ้าเรารักอาชีพอาชีพก็จะรักเรา

ใครที่เจอกุ๊กกิ๊กที่ไหนก็ขอให้ดูกุ๊กกิ๊กแล้วก็มีความสุข

วันนี้เนื่องด้วยเรามีความสุขแล้ว
ก็อย่ากลับบ้านมือเปล่านะคะที่สะสมมาให้ไปเลยค่ะ
พันบาทค่ะ วันนี้ขอบคุณกุ๊กกิ๊กด้วยค่ะ
วันนี้คุณกุ๊กกิ๊กได้รับเงินรางวัลไป ห้าพัน บาทด้วยรอยยิ้ม

ช่วงหน้ายังมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่
บอกเลยว่าทั้งหล่อทั้งพริ้วพักสักครู่เดียวครับ
ผู้แข่งขันนักช็อปของเราคนต่อไปน้องปอนโน

หนูจะลงอะ เอามันออกทางนี้ก็ได้อุ้มไม่ไหวหรอก